เกมค่ำคืนนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีมีโอกาสนะครับได้พูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์อดีตโค้ชทีมชาตินะครับแล้วก็กูรูฟุตบอลถึงเกมวันนี้ว่า
จะจัดการปัญหาอย่างไรเมื่อชนะทิพย์สงกระสินนั้นถูกจับตายครับ
เริ่มจากอาจารย์หลังชาริสผลชีวินครับอดีตกุญสือทีมชาติไทยในชุดเอเชียนคลับ
ปีสองพันเจ็ดที่เราเป็นเจ้าภาพร่วมแล้วก็เกือบจะผ่านเข้ารอบนะครับด้วยผลงานที่ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่ง
บอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างเหนื่อยเพราะว่าเจ้าภาพได้เปรียบในเรื่องของสถานการณ์อยู่แล้ว
แต่ว่าโจทย์สำคัญครับก็คือว่าชนะทิพย์จะถูกคู่ต่อสู้ประกบ แล้วก็ไม่สามารถพลิกบอลเล่นได้เหมือนที่เจอกับบาเรนหรือเปล่า
ตรงนี้ครับทีมงานจะแก้ไขอย่างไรแต่ก็เชื่อว่าคงมีการศึกษารูปแบบ
การแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้เอาไว้แล้วครับส่วนเกมรับเน้นย้ำว่าต้องเล่นอย่างรัดกลุ่มกว่าเดิม
แล้วก็อย่าเข้าบอลพลวดเพราะว่าเสี่ยงต่อการโดนใบเหลืองเหมือนกับที่เจอกับบาเรนครับ
ส่วนโคชเตี้ยสะสมพบประเสริฐอดีตกุญซือ
ตอนนี้นักเตะเนี่ยครับมีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นนะครับ

ก็โตมากับเด็กชุดนี้ก็บอกว่าเด็กหัวจิตหัวใจดีน่าจะรับมือได้อยู่
ทำให้ไทยนั้นมีโอกาสที่จะเล่นได้
ส่วนโจทย์สำคัญครับโคชเตี้ยก็มองเหมือนกับอาจารย์หลัง
ก็คือว่าชนะทิพย์เนี่ยถ้าเกิดโดนประกบทั้งเกมจะแก้ไขอย่างไร
เชื่อว่าสตาร์ฟนั้นน่าจะรู้ถึงการบ้านข้อนี้ดีครับ
ปิดท้ายที่โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะครับ
อดีตโค้ชทีมชาติไทยในชุดซีเกม
ทั้งเกมลุกเกมรับดังนั้นทีมไทยถ้าเตรียมการบ้านมาดี
แล้วก็ในเกมนี้ความกดดันจะอยู่ที่เจ้าภาพมากกว่านะครับ
ที่ต้องการเข้ารอบเป็นที่หนึ่งเพื่อเส้นทางที่ง่ายในรอบต่อไป
ส่วนไทยนั้นกดดันน้อยกว่าเพราะโฟกัสเรื่องของการเข้ารอบเท่านั้นก่อน
จุดสำคัญของทีมไทยคือเกมรับจะต้องแน่นกว่าที่เจอกับบาเรน
เพราะว่าจะเห็นจุดผิดพลาดเล็กน้อยที่ยังคงมีอยู่ครับ